คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย
และถูกจัดเอาไว้อยู่ในบันทึกไทยบันทึกโลก
ก็คือกรณีที่นายกรัฐมนตรีนั้น
สั่งให้ยกเลิกร่างพระราชบัญญัติความปลอดภัยทางชีวภาพ
หลังจากที่มีการต่อสู้กัน แล้วก็มีการถกเถียงเรื่องนี้กันมายาวนานหลายสิบปีครับ
เป็นการยุติความขัดแย้งในเบื้องต้นระหว่างกลุ่มที่สนับสนุน
และกลุ่มที่คัดค้านต่อต้านนะครับ
เนื่องจากว่ามีการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มเกษตรอินทรีย์
มองว่าร่างกฎหมายดังกล่าวนั้นยังคงมีช่องโหวช่องว่าง
และอาจจะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่ระบบนิเวศนะครับ
รวมไปถึงประเด็นเรื่องของสิทธิบัตรและผลกระทบอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา
ทำให้เรื่องนี้จัดอยู่ในบันทึกไทยบันทึกโลกที่ต้องจดจำในปีนี้ครับ
คือมันเป็นมันเป็นพันธสัญญาที่เขาคุยกันมาตั้งแต่ปี สี่สิบ แล้ว
กฎหมายฉบับนี้นะมันก็มาตลอดอะ
ก็วันนี้ผมไม่เกิดประโยชน์ก็เลิกกันไป
ที่กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ที่เคลื่อนไหวมายาวนานกว่า สิบแปด ปี โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่เห็นประโยชน์ที่จะได้รับ
ซึ่งต่างประเทศมีไว้เพื่อรองรับภาวะเกิดสงครามหรือเกิดโรคระบาด ประเทศไทยจึงยังไม่จำเป็นต้องใช้
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เครือข่ายเกษตร อินทรีย์นัดรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศของท่าน ประธาน
ร่วมทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล นำโดยนายวิทูลเลี่ยนจำรูญ ผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถี
การเคลื่อนไหว คัดค้านเพราะต่างไม่ เห็นด้วยกับร่างพ รบฉบับนี้ โดย มองว่าตัว กฎหมายขาดความชอบ ธรรมเราได้กล่าว มานะ ครับ ที่ การ ได้ ให้กับพวกเรา บอกว่า ไม่เอานะครับ
ไปปนเปื้อนกับฝ้ายของเกษตรกรรายอื่น จนนำไปสู่การผลักดันพรบความปลอดภัยทางชีวภาพโดยภาคประชาชน
คณะรัฐมนตรีจึงมีมติห้ามปลูกพืชดัดแปลงพันธุกรรมในแปลงเปิด แต่ยังคงเปิดช่องให้สามารถปลูกเป็นเฉพาะรายได้
การหลุดรอดและป่าปนของพืชดัดแปลงพันธุกรรมในประเทศ นอกจากจะสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงและการขยายตัวของปัญหาแล้ว
ยังชี้ให้เห็นถึงความหละหลวมของหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่กำกับดูแล
การปะปนเชื้อพันธุกรรมที่ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรมนี้เป็นอันตรายต่อความมั่นคงทางอาหารของชาติที่อยู่บนพื้นฐานการผลิตพืชอินทรีย์และส่งผลต่อการปนเปื้อนทางพันธุกรรมไปสู่วงจรการผลิตและไปสู่สิ่งแวดล้อม
ก่อให้เกิดปัญหาด้านการค้าระหว่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงสถานะ
เครือข่ายเกษตรอินทรีย์และมูลนิธิชีววิถี จึงเตรียมผลักดันข้อเสนอใน สาม ด้าน
และ สาม รัฐบาลควรเพิ่มทางเลือกให้เกษตรกรในการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร
ตลอดจนนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาพันธุ์พืชให้รวดเร็วมากขึ้น